บุรีคุณผู้ชมครับเกิดเหตุนี้
ภรรยานั่งดื่มเหล้าอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เคยมีเรื่องบาดหมางกับสามีมาก่อนคุณผู้ชมคุณพระราพร
พอสามีเห็นโกรธ หึงหวงคว้าปืนยิงผู้ชายคนนี้ตายเลยครับ
ตำรวจภูทรประจันตคามครับคุณผู้ชมครับ
และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันเสียชีวิต
ที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนคำตโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ
คือกู้ภัยนำตัวนายุทธพงศ์ศรีสว่างอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เขานี่ถูกยิงด้วยปืนเข้าตรงไหนอะตรงหลังตรงสะบักกับฝั่งซ้าย
คุณผู้ชมครับใต้ราวนมซ้ายแขนแล้วก็หลังมือขวา
ไปส่งที่โรงพยาบาลประจันตคามครับแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวคุณผู้ชมหลังบ้านเนี่ย
ไปเจออาหารเจอโซดาเจอแก้วเหล้าวางอยู่
ส่วนที่พื้นปูนนะครับโอ้โหกองเลือดเป็นกองคุณผู้ชมนะครับ
แล้วปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดศูนย์ หนึ่งปลอกแล้วก็หัวกระสุนสองหัว
นางสาวนัชพรยอดศรีเป็นภรรยาของนายสุเทพบุญบวรผู้ก่อเหตุ
เล่าบอกว่าช่วงค่ำก่อนเกิดเหตุเธอเนี่ยขับรถมามากับเพื่อนผู้ชายหนึ่งคน
ไปที่บ้านของผู้ตายแล้วไปนั่งดื่มเบียร์กันที่หน้าบ้านนะครับ
ไปสิบกว่าขวดน่ะแล้วเดี๋ยวจะไปกินเหล้าต่อนะ
ไปดื่มเหล้าต่อที่บ้านของเธอจนกลางดึกนายยุทธพงศ์ถูกยิงครับ
น้องคนที่เสียชีวิตเออน้องบอกว่าเออมาถึงนู่นถึงนี่แล้ว
มาถึงถึงถึงน้องครีมเออแล้วแบบว่าน้องก็แบบว่า
เหมือนไม่มีที่นอนนู่นนี่นั่น แล้วถูกยิงมาจากตรงไหนฮะ
ด้านหลังหนูก็ไม่รู้พี่หนูหันหลังดีหนูไม่โดนปืนก็ก็ก็ดีแล้ว หนูก็นั่งกินหนูหันหลังตรงนี้พี่ เออน้องนั่งโต๊ะยาว แล้วก็เด็กผู้หญิงคนนึงก็นั่งฝั่งนี้ พอเขายิงเสียงปืนมันไม่ดังมากมายพี่มันเหมือนฟิวฟิว แล้วทีนี้ที่หนูตกใจคือน้องมันฟุ นั่งกินกันอยู่ตรงไหนฮะ ตรงนี้ใช่ไหม อืม
ของผู้ตายเล่าบอกว่ามีผู้หญิงเนี่ยขับรถมาหานะแล้วมานั่งดื่มเบียร์ก็พูดตรงกันหมดไปก็สิบกว่าขวดอะ
ยังไม่ทันจะค่ำแล้วนะแล้วก็ออกไปประมาณสักสี่ห้าทุ่มนะครับ
ยอมรับว่าลูกชายไปติดพันธุ์ผู้หญิงที่มีสามีแล้ว
ขณะที่นายกุศลพ่อของผู้ตายเล่าบอกว่า
พ่อก็เคยเตือนแล้วอย่าไปยุ่งลูกนะ
ผู้หญิงที่เขามีสามีแล้วเนี่ยนะครับ
แต่ลูกไม่ฟังแล้วก็เลยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
นายสุเทพเข้ามอบตัวกับตำรวจ

กับเมียที่บ้านของเขาเนี่ย
จากนั้นตำรวจก็พาผู้ก่อเหตุไปค้น
ปืนที่โยนทิ้งบ่อน้ำในฟาร์มแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนคำตะโนดนี่แหละนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาอยู่ห้านาที
เจอครับคุณผู้ชมเจอปืนครับ
จากนั้นก็คุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่เกิดเหตุ

แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปสอบสวนเพิ่มเติม

เขาก็อยู่กับเมียมาปีนึงได้แล้วนะ
วันเกิดเหตุผู้ตายมาดื่มเหล้าที่บ้าน
โดยก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนไง
เนื่องจากคนตายเนี่ยมักจะโทรมาขู่เขา

และคิดว่าภรรยาของเขาน่าจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้ตาย

ก็เลยก่อเหตุครับแต่เขาก็ยอมรับผิดนะ
เขาเข้ามามานั่งกับแฟนผม ครับ
ก็ทนไม่ได้เนอะธรรมดา
แล้วก็ไปหยิบปืนมาพี่ แล้ว
ทางแฟนเรานี่เขาปันใจกับเราไหมครับหรือยัง

ใช่ ไม่งั้นเนี่ยไม่ชวนมาหรอก

แต่ว่าต้องยอมรับกรรมที่ธรรมดา
เมืองต้นนะครับตำรวจแจ้งสามข้อหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนายิงปืนในที่สาธารณะ
และครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืน